คุณผู้ชมคะ คลิปที่น้ำแข็งจะเปิดให้ดูเนี่ย
ในโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคิดสภาพนะพี่เบิร์ต
ดอมคุณผู้ชมเป็นรถบรรทุกยี่สิบสองล้อคันใหญ่เลย
ใช่แล้วปรากฏว่าพลิกตะแคงลงข้างทางล้อชี้ฟ้า
คนขับเนี่ยติดอยู่ข้างในแล้วมีคนเห็นเหตุการณ์
เขาหยิบมือถือขึ้นมาเขาถ่ายคลิปแล้วเขาบอกว่าเขาอะ
อยากช่วยคนข้างในใจจะขาดลองดูคลิปกันก่อนค่ะ
เย่รถเพิ่งลงเฮ้ยคนเป็นอะไรวะน่ะ
คนติดอยู่ข้างในครับ แล้วคนติดอยู่ข้างในอยู่เลยครับพี่น้อง

โห เงียบเลย
เสียงแกยังร้องอยู่ข้างในครับน่าจะไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าช่วงหัวมัน เข้าใจแล้ว ลงนะ
เข้าใจแล้ว คือเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนน้ำแข็งโปรยเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า รู้สึกไหม
เฮ้ยแล้วทำไมมัวแต่ถ่ายคลิป ทำไมไม่ ช่วยอะ ทำไม ไม่ช่วยใช่
ช่วยยังไงอะ ช่วยยังไงอันนี้ ใช่
นี่คือคำถาม ผมอยากจะช่วยแกออกมา เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว

คุณผู้ชมทำใจเย็นก่อนนะลองนึกภาพว่าถ้ามันลงข้างทางแบบที่ไม่ได้ล้อชี้ฟ้า
แบบปกติอะโอเคเรายังพอปีนหรือทุบกระจกเข้าไปช่วยได้ แต่นี่มันคว่ำแบบมันมันหงายสิมันหงายแบบเนี้ย
จะเริ่มช่วยยังไง ท้องล้อชี้ฟ้า ใช่ค่ะ บอกพิกัดนิดนึงก่อนนะ ตรงเนี้ยเป็นทางขึ้นดอยมูเซอร์ที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะ
แล้วสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาทำอะคือ รีบแจ้งกู้ภัยแหละใช่แต่ ระหว่างที่รอกู้ภัยอะเขาถ่ายคลิปไว้แล้วก็ เอาคลิปนี้มาลงอาใช่ครับ
ปรากฏว่าคนดูโอ้โหสามล้านกว่าวิวอะแล้วดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นไง
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีคนไปคอมเมนต์บอกว่าโพสต์นี้ทัวร์จะลงอีกเพียบ
ดังนั้นค่ะเจ้าของคลิปนะเขาอ่านทุกคอมเมนต์เลย
หลังจากนั้นนะเขามาอัดคลิปตอบ
แล้วเขาก็บอกด้วยเหตุผลหลักของเรื่องนี้
รถน้ำหนักห้าสิบตันหนึ่งตันคือพันกิโลกรัม
จะช่วยยังไงก่อนลองฟังเขาดูค่ะ

มีแต่คนว่าผมว่าเอ้ยทำไมไม่ช่วยผมถามว่า
ผมช่วยแล้วเนี่ยเอากุญแจมาถอดประตงประตูเนี่ย มันช่วยไม่ได้
เจ้าหน้าที่เขามาเครื่องมือเขาก็ยังไม่มี
ผมถามว่าผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ผมเห็นตอนแรกผมก็เรียกเขาอยู่
เขาเรียกเขาตอบได้แค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็เงียบไปเลย
คนตายต่อหน้าใครไม่อยากช่วย
มีแต่คนเก่งๆมีแต่คนรู้ดีว่าช่วยไม่ช่วยเนี่ย
แจ้งกู้ภัยอันนี้คือสิ่งที่ทำเป็นอย่างแรกแล้ว
ก็ค่อยถ่ายคลิป แล้วเสียงแตรที่มันยาวๆอยู่เขาก็ให้คนไปดึงสายออกเสียงแตรที่มันยาวๆอะมันก็หยุดลง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกู้ภัยก็มา ถึง คุณผู้ชมพอเขาโพสต์ชี้แจงแล้วเนี่ยมีคนเข้าใจ เขานะ แล้วก็ ไปให้กำลัง ใจบอกว่า พี่ พี่ทำถูก แล้วคือ ถ้า สมมติเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุ เกิด ครับ อืมสอง บนมั้งตัวนี้คือ เอาตาม ตรงนะครับเวลาเราเจอ อุบัติเหตุหรือ อะไรนะครับถ้าเกิด คนอยู่ในรถเขา อืมเออ
พี่ไม่มีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลพี่ไปช่วยเขามันอาจจะทำให้เขาหนักกว่าเดิมก็ได้ แต่เหตุการณ์นี้ค่ะคนที่ติดอยู่ในรถเสียชีวิต เพราะว่าสภาพแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งมี ญาติ ของคน ตายเนี่ยนะเขามา คอมเมนต์ใน คลิปของพี่มือ สองมือ มันช่วยไม่ ได้ มันต้องเอาเค
เขาเลยบอกว่านั่งดูคลิปนี้แล้วจุกพูดไม่ออก
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น กับคนในครอบครัวมีแต่ คนว่าผมว่า

ไอ้ต้อม คือ คนตาย เนี่ยค่ะ เอ่อคน ผมช่วยแล้วเนี่ ยเอา กุญแจ มาถอดประตงประตูเนี่ย
คนตาย เนี่ยคือเขา มีศักดิ์แบบเหมือนกับแบบ เป็นเป็น ญาติกันอะ มันช่วยไม่ได้เจ้าหน้าที่เขามา เอ

นี่ไงพี่เขาคนเดียวยืนถ่ายคลิป
นี่กู้ภัยมืออาชีพมาเป็น๑๐
เขาพยายามจะหาทางช่วยอยู่เลย

ริงนะ ใช่ค่ะอุปกรณ์ต้องมีเครนต้องมายกไหม
หรืออุปกรณ์ตัดถ่างเบื้องต้นที่จะเอาตัวคนเจ็บ

บางทีบางเรื่องก็อย่าแต่วิจารณ์
ต้องดู ข้อเท็จจริงดู สถานการณ์ดูอะไรด้วยมือสอง มือ

คนอยู่หน้างานเนี่ยรู้สถานการณ์ดีที่สุดฮะ